มีการจับกลุ่มได้ที่ปากช่อง นะครับมูลเหตุที่จับกลุ่มได้เนี่ย เอ่อเมื่อเช้าเนี่ยประมาณประมาณแปดโมง
มีพลเมืองดีนะครับได้โทรเข้ามาที่มือถือของท่านรองผู้การขอนแก่น
รองผู้กับสืบปากช่องก็เลยไปที่ สถานีรถไฟ
ตามที่พลเมืองได้แจ้งเบาะแสมานะครับ
ก็ไปแล้วก็ไปทำการควบคุมตัว ของนายสมคิดนี้มานะครับ
ก็ยืนยันว่าเป็นนายสมคิดพุ่มพวงตัวจริงนะครับ
แล้วก็เจ้าตัวก็ให้การรับสารภาพนะครับตามที่เรามีหมายจับต่างๆแล้วก็ประกาศสืบจับไป
ก็อุ่นใจได้ครับตัวจริงสมคิดพุ่มพวงแน่นอน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องเป็นคดีนี้นะคะที่รอกัน

ทางชุดที่ตามตัวอยู่นะคะว่าภายในสัปดาห์นี้ไหม
น่าจะภายในสุดสัปดาห์นี้ไหมก็เร็วกว่าที่คิดเยอะนะคะ
แล้วก็ประชาชนช่วยกันเยอะค่ะซึ่งดีถูกแล้วนะคะ
ไม่เกี่ยงว่าใครจะเจอก่อนแต่ว่าเมื่อประสานงานกันได้ก็ได้ตัวนะคะ
คือสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าก็ป้องกันการก่อเหตุของสมคิดพุ่มพวง
ว่าจะไปก่อกับเหยื่อรายอื่นต่อไปนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดต่างที่จะเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ที่เราจะคุยกันนะคะเราได้ แขกรับเชิญสามท่านนะคะ
ซึ่งจะได้หลายมุมเพิ่มเติมจากเมื่อวานที่เราคุยกันไปแล้วเบื้องต้นทั้งมุมกฎหมายและก็มุมของอาชญาวิทยานะคะทีนี้เราจะวิเคราะห์ได้ว่าพฤติกรรมตอนที่ก่อเหตุห้าครั้งในปีเดียวกันนะคะกับล่าสุดที่มันเหมือนกับ
จะเป็นเหตุที่หกแทบจะต่อเนื่องกันเลยคือสามารถเปรียบเทียบได้ว่า
วิธีการปฏิบัติต่อเหยื่อนะคะหรือแม้กระทั่งวิธีการที่ตัวเองใช้หนีก็ตาม
หรือวิธีการที่แม้กระทั่งรับสารภาพตั้งแต่แรกเลยก็ตามเนี่ยนะคะ
คือแทบจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยถ้าเปรียบเทียบกับสิบกว่าปีที่ผ่านมา
แต่ดิฉันอ่านอย่างเดียวค่ะคนที่จะบอกได้คือคนที่จับ
แล้วก็คนที่ติดตามมาในมุมของคุณหมอนะคะ
ท่านในรายการวันนี้ค่ะท่านแรกคือถ้าเป็นตอนนั้นคือเป็นชุดที่ดูแลการจับกลุ่มเลยนะคะ
เพราะว่าเหมือนตอนนี้เลยค่ะก็คือกองปราบเข้าไปร่วมกับพื้นที่ด้วยนะคะ
อดีตผู้การกองปราบณวันนี้ต้องบอกว่าท่านมาในฐานะที่เป็นอดีตรองผบตรนะคะ
แล้วก็ณตอนนั้นคือเป็นหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีของสมคิดพุ่มพวงด้วยนะคะ
พลตำรวจเอกวินัยทองสองถัดมาค่ะ
ตอนนั้นก็อยู่กองปราบค่ะเป็นรองผู้กำกับสองนะคะ
ตอนนี้ท่านเป็นรองผู้บังคับการกองสัมภวุฒินะคะ
แล้วก็อยู่ในชุดคลี่คลายเช่นเดียวกันนะคะพันตำรวจเอกณพันวุฒิเลี่ยมสงวนค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านก็จะตอบเราได้ว่าวิเคราะห์ได้อย่างไรบ้าง
เฉพาะพฤติกรรมทั้งการทำและการหนีที่เหมือนกับสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะ

คุณหมอเป็นผู้อำนวยการสถาบันกัลยาราชนครินทร์นะคะกรมสุขภาพจิตค่ะ
นายแพทย์สรุธพันธ์จักรพันธ์ณอายุทยาสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

ฉันออกตัวให้ก่อนว่าเรานัดกันตั้งแต่เราไม่ทราบว่าวันนี้จะได้ตัวสมคิดพุ่มพวง ใช่
แต่ได้แล้วก็คุยได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าน่าสนใจตรงที่เปรียบเทียบกลับไปว่า
เอาอย่างนี้นะคะคือเราอาจจะจำข่าวเมื่อสิบกว่าปีไม่ได้ละเอียดนัก
แต่ถ้าไปอ่านข่าวแล้วต่อด้วยข่าวที่เกิดสิบห้าธันวาคมเหมือนกับเป็นรายที่หกที่ต่อกันได้เกือบจะพอดี

ถูกต้องครับทั้งผู้เสียหายทั้งพฤติกรรมในการก่อเหตุเนี่ยเหมือนกันเลยครับ
เอาอย่างนี้ค่ะตอนแรกเลยตอนที่ท่านรองวินัยเห็นข่าวนี้เนี่ยนะคะแล้วก็มีชื่อสมคิดพุ่มพวงขึ้นมา
ตอนนั้นถ้าคิดว่าจะจับได้เร็วหรือไม่แน่เขาอาจจะพัฒนาไปแล้วเตรียมตัวมาดีแล้วคะ
คือผมมั่นใจว่าคดีนี้จับได้ แต่ผมไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับ
เพราะว่าในขณะนี้ถามว่าการสืบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายเนี่ย
มันพัฒนาไปเยอะแล้วนะครับ คดีเนี้ยผมต้องขอขอบคุณ พี่น้องประชาชนนะครับ
ที่แจ้งเบาะแสเข้ามาให้กับข้ารายการตำรวจมากมาย และขอขอบคุณข้ารายการตำรวจทุกคนเลยครับ
ที่เขาเรียกอะไรให้ความสนใจแล้วก็สามารถจะจับกลุ่มได้อย่างรวดเร็ว
การสืบสวนจับกลุ่มเนี่ยเป็น งานหนึ่งซึ่งทางพี่น้องประชาชนเนี่ย
ให้การยอมรับว่าตำรวจเนี่ยมีความรู้ความสามารถในการติดตามจับกลุ่มครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบกับตอนที่เราตามจับสมคิดพุ่มพวงเมื่อสิบกว่าปีก่อนกับณตอนนี้เนี่ยคือความต่างของการตามจับเขาต่างกันยังไงบ้างคะ
คือลักษณะการหนีของสมคิดเนี่ยไม่สลับซับซ้อนอย่างที่เห็นอย่างที่เล่าลือนะครับ
แต่ว่า เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราใช้เวลามากกว่านี้เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ย การติดต่อสื่อสารโซเชียลมีเดียมันยังไม่มี
เมื่อเมื่อปีห้าแปดเนี่ย เมื่อปีสี่แปดเนี่ยเราเราใช้เขาเรียกอะไร การสืบสวนจับกลุ่มของตำรวจแท้ๆเลยในการจับกลุ่มนะครับ
เพราะฉะนั้นในครั้งนั้นเนี่ยเราก็ใช้เวลามากกว่าแต่ก็ไม่มากนะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นสิ่งที่ทำให้พาไปเจอตัวเอาเอาตอนเจอตัวนะคะคือการที่จะบอกว่าเป็นสมคิดพุ่มพวงอาจจะไม่ได้ยากนัก
แต่ตอนที่พาไปเจอตัวสมคิดพุ่มพวงตอนนั้นใช้ยังไงบ้างคะ
คือผมขออนุญาตนะรายละเอียดในการที่จะจับกลุ่มอะไรต่างเนี่ยผมผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดให้นะ ค่ะ
ในขณะนี้การสืบสวนจับกลุ่มของตำรวจเนี่ยหนึ่งกล้องวงจรปิด สองการติดต่อสื่อสาร สามนิติวิทยาศาสตร์ ค่ะ อ่า
แล้วหลักการพื้นฐานของสายสืบทั่วไปคือคนร้ายจะอยู่ไปจะหนีไปไหนเนี่ยใครบ้างที่รู้ก็พ่อแม่พี่น้องเพื่อนสนิท มิตรสหายญาติอะไรต่างๆพวกนี้ญาติเขา
เพราะฉะนั้นอันนี้คือพื้นฐาน แล้วในขณะนี้นอกจากพื้นฐานพวกนี้แล้วเนี่ย มันยังมีโซเชียลมีเดียมีชาวบ้านมาคอยช่วยแจ้งเบาะแส
ยังมีธุรกรรมต่างๆ ซึ่งซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ โดยเฉพาะทางทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ได้ทั้งหมด ค่ะ

อย่างที่เขาบอกนะคะว่าคือจริงต้องยอมรับว่าการแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าคนบนรถไฟเห็นแล้วก็ติดต่อกับตำรวจเนี่ยนะคะคือทำให้ง่ายง่ายขึ้นเยอะ
แต่แน่นอนเขาต้องมีการยืนยันกันก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นก็จะเหมือนช่วงวันสองวันที่ผ่านมามีข่าวจับได้แล้วบ้างนะคะจะเข้ามอบตัวบ้างนะคะโผล่ตรงนั้นโผล่จังหวัดนี้บ้าง
ทีนี้เน้นถามในสมัยที่ ท่านรองผู้การณพันธ์วุฒิค่ะตอนนั้นที่อยู่กองปราบท่านท่านจำจังหวะตอนเข้าจับได้ไหมคะหรือจังหวะตอนเจอตัวแล้วเนี่ยคือตอนนั้นทำทำกันยังไงคะถึงแบบสุดท้ายไปรวบตัวสมคิดได้คะ
คือคือหลังจากที่ท่านผู้การได้มอบหมายให้ผมเป็นชุดสืบสวนจับกลุ่มนะครับการสืบสวนจับกลุ่มสมัยก่อน หรือว่าคดีที่แล้วกับคดีนี้ก็อาจจะต่างกันคดีนี้เหมือนคนช่วยเยอะนะฮะ ก็เหมือนมี มีสายตาอยู่ทั่วทั่วภาคอีสานเลย ค่ะค่ะค่ะ

สมัยก่อนเราก็ต้องมีพื้นฐานในเรื่องของการการหาข่าว นะครับว่า ว่า จะมีข่าวสารว่าใครรู้จักสมคิดบ้างใครเคยเห็นสมคิดบ้างแล้วสมคิดควรจะอยู่ที่ไหน ความยากมันก็จะอยู่ที่ว่าที่เราใช้เวลาบ้างก็คือสมคิดไม่มีไม่มีข้อมูลพื้นฐานว่า มีญาติพี่น้องหรือมีพ่อแม่พี่น้องอยู่ในเขค่ะ ค่ะ ตอีสานเลย นะ ครับคือไม่มีอะไรที่เป็นที่สถานที่พักพิงหรือสถาน อ่า

ซึ่งตอนนั้นยืนยันได้ยากไหมคะหรือช้ามั้ยคะไม่รู้เลยครับคือทางกองปราปเนี่ยได้รับการประสานหลังจากเหตุเกิดที่บุรีรำคือกดีที่๕พันธมดิกปีชาเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาบอกว่ามีการฆ่าตรรรค์กรรมผู้หญิงโดยโดยเค้าเรียกอะไรลัดคอกดน้ำเนี่ยในภาษฐีศาสตร์เนี่ยประมาณ๑๒
ทุกประเทศเนี่ย ให้ไปตรวจค้นเลยว่าย้อนหลังไปหก สองเดือนเนี่ยมีคดีฆาตกรรมซึ่งเกิดกับผู้หญิงถูกกดน้ำถูกรัดคอทำให้ขาดอากาศเนี่ยไหม
ปรากฏว่าเราไปตรวจสอบแล้วมีห้าคดีนะครับคือที่มุกดาหารที่ลำปางที่ตรังที่อุดรแล้วก็มาที่บุรีรัมย์
ในขณะนั้นเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยได้พยานหลักฐานมากน้อยไม่เท่ากัน
บางพื้นที่เนี่ยไม่รู้เลย บางพื้นที่เนี่ยสามารถสเก็ตรูปได้
ยกตัวอย่างที่บุรีรำนะครับสเก็ตรูปมาเนี่ยเหมือนสมคิดเลย
พื้นที่ที่เราไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าได้ได้ภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิด
ในขณะที่เข้าไปเช็คอินเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นว่า
ถ้าให้แต่ละพื้นที่ทำเนี่ยการเชื่อมโยงของพยานหลักฐานเนี่ย
มันไม่สามารถเชื่อมโยงแล้วระบุตัวบุคคลได้
โอนคดีทั้งห้าคดีเนี่ยมาให้กองปราบทำ
แสดงว่าตอนนั้นตอนที่มากองปราบเนี่ยคือยังไม่สามารถบอกได้ว่า

คือบางส่วนบางที่มีลูกบางส่วนบางที่มีแต่ผลการสืบสวน
บางส่วนบางที่มีภาพสเก็ต
แต่พอเราเอาพยานหลักฐานทั้งห้าคดีมาเนี่ย
แล้วเอาพยานหลักฐานทั้งหมดกลับไปให้แต่ละท้องที่ทำเนี่ย ให้ท้องที่ดู

มันทำให้สามารถที่จะ ชี้ยืนยันตัวบุคคลได้ว่าเป็นสมคิดพุ่มพวง
ตอนนั้นเมืองไทยยังไม่เคยเจอคดีแบบที่ต่อเนื่องอย่างนี้

คือทำกับเหยื่อลักษณะเดียวกันวิธีการสังหารลักษณะเดียวกัน
ตามแฟ้มเนี่ยไม่เคยเจอตำรวจไม่เคยเจอ แล้วตอนนั้นพอพอรวมได้ ไม่มีครับไม่มี
เจอกับอะไรอยู่เพราะว่ามันไม่เคยเจอนี่คะในประวัติศาสตร์การทำงานตำรวจใช่ไหมคะ ครับ
คือคืออย่างที่ท่านผู้การบอกหลังจากได้เรารวบรวมคดีมา
ทั้งห้าทั้งห้าสำนวนทั้งห้าจังหวัด
บางจังหวัดก็คือมีแค่ภาพที่ไปเช็คอินอย่างลำปาง

ชื่อก็จะเป็นชื่อชูชาติกิ่งแก้วชาญชัยแดงนะฮะสมคิด

นะครับ เอ่อถ้าไม่ยิ่งถ้ายิ่งไม่มีภาพเนี่ยมันก็กลายเป็น
ตำรวจก็ใช้วิธีการสเก็ตภาพคนร้าย
ใช่ไหมฮะก็บางอาจจะสเก็ต เอ่อไม่เหมือนร้อยนักไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เหมือน ค่ะ

ลำปางก็มีภาพวงจรปิดที่ไปเช็คอิน
แต่ชื่อก็ไม่ใช่ชื่อก็เป็นคนอื่นอีก
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้อง มากองปราบก็จะมาทำตรงนี้
แล้วก็สรุปได้เลยว่าอันนี้คนคนนี้เป็นบุคคลเดียวกัน
ตอนที่สรุปว่าเป็นคนเดียวกันแล้วห้าคดี
โดยเฉพาะสี่คดีหลังอยู่ในเดือนเดียวกัน
ตอนนั้นรู้สึกว่ากำลังเจอกับ

ซับซ้อน เก่ง ชะกาดอะไรอย่างนี้ไหมคะคือคือจินตนาการขนาดนั้นไหมคะ
คือถ้าย้อนหลังย้อนหลังไปนะฮะก่อนที่จะมีคดีฆาตกรรมห้าศพเนี่ยจริงๆเราผมเคยจับกลุ่มสมคิดมาก่อน
ในคดีถ้าจำได้จะมีคดีฆาตกรรมผู้ว่ายโสธร นะครับ เกิดก่อนเกิดก่อนคดี นี้นะครับ อ๋อค่ะ ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยที่ดำเนินการสืบสวนโดยกองปราบปรามเนี่ยกำลังหาตัวคนร้ายอยู่
สมคิดก็เสนอตัวเข้ามาเป็นพยาน
ว่าตัวเองรู้ว่าใครเป็นผู้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมผู้ว่ายโสธร ค่ะ
ในช่วงนั้นผมก็ได้รับผิดชอบ ได้รับคำสั่งให้ดูแลพยานปากนี้
ก็คือสมคิดพุ่มพวงความหมายของการดูแลพยานก็คือค่ะ
นอกจากการสอบปากคำเข้าไปสู่ในสำนวนการสอบสวนแล้ว
เราก็ต้องให้ที่พาเขาไปพัก พาเขาไปกินข้าวดูแลความปลอดภัย
พาไปที่ต่างเพื่อให้เขา ลดความหวาดกลัวหวาดระแวงอะไร
อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของการดูแลพยาน
ซึ่งตอนนั้นเขาเป็นพยานพยาน
ในคดีฆาตกรรมผู้ว่าปีนะ

ว่าเอ้าคนนี้

แต่ทีนี้ตอนที่ตอนที่ดูแลกันอยู่แล้ว

เอ้าคนนี้ ที่เคยพากิน ข้าวเคยพาพักเนี่ย ครับ ก็
ครับก็แปลกใจนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราก็คิดว่าเขาเองมาเป็นพยานเท็จ
ก็คือหวังเพียงประโยชน์ในการที่จะได้รับค่าตอบแทน
อาจจะเป็นเงินเป็นอะไรอย่างนี้มาเป็นพยานให้กับเจ้าที่รัฐ
ในในคดีเนี่ยก็คงจะได้เงินไปแล้วก็คิดว่าสมคิดก็คงคิดแค่นี้
เพราะเราก็ยังไม่คิดว่าเขาอีกปีต่อมาเขาจะก่อคดีถึงห้าคดี
จริงก็แปลกใจว่ามันไปถึงพัฒนาไปถึงขั้นนี้แล้วเหรออะไรอย่างนี้
ขอนิดเดียวค่ะคือว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะ

คือคิดว่าเหมือนกับอ่านเขาออกเลยไหมคะว่าเขาซับซ้อนไหมเขาวางแผนซับซ้อนไหมจะจับเขายากไหม
เขาจะโหดร้ายแค่ไหนคือตอนนั้นท่านคิดอะไรในในภาพจำบ้างคะ คือคือ
คือสิ่งที่เราได้ได้สังเกตจากตัวเขาเองเขาก็เหมือนเป็นคนที่ที่มีไหวพริบพอควร
สามารถจะผูกเรื่องบางเรื่องให้มาให้มาเป็นประโยชน์กับตัวเอง
คือถ้านอกจากคดีฆาตกรรมผู้ว่าปีนะที่เขาเป็นเป็นพยานเท็จแล้วเนี่ย
ถูกเราดำเนินคดีกองปราบดำเนินคดีศาลจำคุกเขาหกเดือน
ผู้นำต่อต้านขยะราชาเทวะที่จังหวัดจังหวัดสมุทรปราการ
กองปราบก็รับทำคดีโดยท่านท่านรองพิสิทธิ์พิสุทธิ์ศักดิ์

ระหว่างนั้นก็มีจดหมายจากเรือนจำ
ไปหาภรรยาของผู้ตาย
ทำนองว่าผมทราบว่าใครเป็นคน
ฆาตกรรมสามีคุณ นะครับ ครับระหว่างคือเรื่องมันก็ต่อกันสองสองสองคดีค่ะ ทั้งที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะมาเป็นคดี ห้าศพ
ซึ่งเราก็เข้าไปสอบผมก็เข้ารับหน้าที่ไปสอบ

หกหมายถึงว่าเขาก็ไม่มี

คงอยากได้ค่าใช้จ่ายจากภรรยาของผู้ตาย

แล้วก็ทำนองเหมือนตอบแทนว่าคุณให้ข่าวสารทำนองนี้
เดี๋ยวเราจะกลับมาถามทั้งสองท่านนะคะนายตำรวจทั้งสองท่านว่าแบบ
จังหวะที่แบบค้นหาตามคือมันไม่ง่ายอย่างปีนี้นะคะคุณผู้ชม
เพราะอย่างคุณผู้ชมช่วยได้เหมือนกับที่คดีนี้
ง่ายแล้วก็เร็วเนี่ยคือเหมือนจะง่ายแล้วก็เร็วกว่าเยอะเนี่ยนะคะ
ก็เทคโนโลยีแต่ถ้าย้อนกลับไปสิบกว่าปีก่อน
ต่อให้มีเทคโนโลยีแล้วแต่มันไม่เหมือนวันนี้นะคะ
โดยเฉพาะถ้าได้เห็นแล้วว่าห้าคดีหลังที่ว่าคือคนเดียวกัน
คุณหมอ เมื่อวานเราก็คุยกันเรื่องนี้ว่าถ้าจะวิเคราะห์สมคิดพุ่มพวง
สามารถบอกได้เลยไหมโดยพฤติกรรมโดยไม่ต้องนั่งคุยให้หมอคุยให้ตรวจสอบ
คือดูจากพฤติกรรมวิธีการหรือแม้กระทั่งวิธีการหนีหรือวิธีการตอบโต้กับตำรวจเนี่ยนะคะ
คือบอกได้เลยไหมว่าเขามีความผิดปกติทางจิตไหมหรือทางอื่นก็ได้แต่ว่าไม่ปกติอะค่ะ
คือถ้าเกิดยังไม่ถามโดยตรงหรือว่าได้ตรวจแบบเต็มเต็มรูปแบบก็คงสรุปไม่ได้นะครับ ค่ะ
มันไม่สามารถบอกได้หรอคะว่าเอ๊ะทำไมถึงทำซ้ำๆกลุ่มเหยื่อซ้ำๆวิธีการซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าจะพูดถึงคดีที่ผ่านไปแล้วแล้วกัน
ว่าคดีผ่านไปแล้วมันเป็นคดีที่ที่ที่มันจบแล้วนะฮะ
แต่ตัดสินไปเนี่ยก็อาจจะต้องมาดูก็ตอนนี้กำลังดูประวัติเก่าเขาอยู่ว่าเขาเป็นยังไงอะไรนะฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะบอกเนี่ยจะบอกว่าคนที่มีความผิดคือการจะฆ่าคนนักคนเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดปกติแน่
เพราะคนปกติไม่ทำกัน นะฮะอันนี้

ก็คือฆ่าแบบต่อเนื่องเนี่ย ค่ะ
จริงมันมีความหมายของมันอยู่นะครับ

พวกนี้จะฆ่าเลยฆ่าละเว้นช่วงเวลา

เขาจะฆ่าทีละคนทีละคนทีละคน
โดยลักษณะการฆ่าอย่างที่ท่านรองว่าคือ

คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยจะมีอะไรที่เป็นกลุ่มเดิม
หรือมีความเกี่ยวพันกับแบบเดิม

ซึ่งอันนี้ในทางจิตใจเขาเนี่ย
มันก็มีแรงจูงใจให้ทำอยู่
แต่ว่าทั้งหมดจะเป็นเขาหรือเปล่า

เราคงไม่อยากสรุปว่าเขาป่วยไม่ป่วย
แต่บางทีเขาอาจจะป่วยเป็นโรคอย่างอื่นก็ได้
หรือว่าจริงเขาจะเป็นบุคลิกภาพผิดปกติก็ได้
คือมันมีทฤษฎีบอกเอาไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ

ลักษณะที่เรามองเขาภายนอกแล้วมันเข้านิยามที่มีไว้เนี่ย

ทีนี้ที่อ่านที่อ่านของคุณหมอนั่นแหละค่ะ
ที่บอกว่ามันมีสองแบบคือสภาพจิตใจกับบุคลิก
นะคะสภาพจิตใจไม่ปกติกับบุคลิกไม่ปกติ
คือถ้าสมมุติเอาที่เราดูภายนอกก่อนยังไม่ได้ตรวจเนี่ย
ของสมคิดพุ่มพวงเนี่ยอาจจะเข้ารักษณะไหนคะ

บางทีเนี่ยเราคิดว่าเออดูเหมือนไม่มีอะไร
แต่พอเราสัมภาษณ์จริงเนี่ยเคยมีคนไข้ที่ว่าเออไม่มี
ก็ดูไม่มีอะไรพอเข้าไปถามเนี่ยโอ้มีเสียงแว่ว
เสียงสั่งเสียงเทพเสียงอะไรเยอะเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าจะให้ชัวร์ๆเนี่ยนะ

เพราะว่าถ้า เกิดเขาไม่ สบายแล้วเขาทำไปเนี่ยอืม เข้าใจค่ะ

แล้วก็จะได้ป้องกันให้เขาออกมาไม่ไปทำคนอื่นต่อด้วย

เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเราได้คุยกันในประเด็นว่า
ลักษณะที่เราเห็นสมคิดทำก็คือว่าเขารับสารภาพเลย
เช่นเดียวกันอันนี้ก็รับสารภาพเลย
ซึ่งคืออย่างที่ท่านรองประยุทธ์นะคะ

คือจะดูออกคือทางทางกฎหมายเนี่ยค่ะ
จะดูออกว่าที่เขาทำเนี่ยมันหวังผลว่าจะให้ลดโทษหรืออะไรต่างหรือเปล่า
ในมุมหมอค่ะเวลาเขาถ้าสมมุตินะคะเราคุยกับคนสักคนหนึ่ง
แล้วเขาไปอ่านหรือเขาฟังคุณหมอให้สัมภาษณ์อย่างนี้
แล้วก็แบบแล้วเขาเวลาเขาคุยกับคุณหมอเขาบอกอ๋อ
เขาได้ยินเสียงคนนั้นบอกได้ยินเสียงคนนี้นะ
เขาเห็นภาพคนนั้นคนหมอแยกออกไหมคะว่าเขาเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือ เขา
คืออย่างนี้ฮะจะมีกระบวนการหนึ่ง

เป็นกระบวนการตรวจพิสูจน์ว่า คนไข้คนนี้ป่วยหรือเปล่าโอ้ซ้อนจัง
เป็นการให้ความยุติธรรมกับจำเลยนะว่า
เขาป่วยเนี่ยเขาก็ควรได้รับโทษในสิ่งที่เขาป่วยหรือว่าการกระทำแบบอย่างหนึ่ง
นี้กระบวนการนี้เราจะใช้ทีมสหวิชาชีพนะครับก็คือจะมีทางแพทย์พยาบาลนักจิต
นักสังคมนักกายภาพนักกิจกรรมอะไรเงี้ยจะมา test เยอะแยะเลยนะฮะ
ใช้เวลาประมาณเป็นเดือนสองเดือนนะครับ เทสออกมา
คำถามนี้คือการที่จะส่งคนเข้าสู่กระบวนการนิติจิตเวช
ก็ได้ตั้งแต่หนึ่งตัวจำเลยเองหรือญาติจำเลยนะครับบอกเออฉันป่วยช่วยตรวจก็ได้
หรือว่าทางตำรวจดูแล้วคนไข้น่าจะป่วยนะก็ส่งได้
พอสรุปผลออกมาเนี่ยศาลน่าจะถามอยู่สามคำถามใหญ่ๆหนึ่ง

คนนี้ขณะก่อคดีเนี่ยมีสติสัมปชัญญะรู้ผิดชอบชั่วดีไหม
รู้สิ่งที่จะตามมาอะไรไหม สามเนี่ย อืม
เขาสู้คดีได้ไหมณตอนนี้สติเขาพอไหม
อันนี้คือความยุติธรรมของ จำเลยทีนี้เราก็จะทำสรุป เข้าใจค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีแบบทดสอบเขาเรียกว่าแบบทดสอบ malingering คือแกล้งป่วย
ทางกรยาก็มีแบบทดสอบอันนี้คนที่แกล้งมาเราก็จะมีเทสออกมาว่ามันมันแกล้งมา
ก็เจอบ้างนะแต่ว่าแล้วแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเวลาเราออกมาเนี่ยผลออกมาจะป่วยไม่ป่วยเนี่ย
เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งนะฮะเป็นพยานที่หนึ่งที่เราจะส่งต่อท่านผู้พิพากษา
ท่านก็จะไปประกอบสำนวนรวมกับที่ทางตำรวจได้หามานะครับหลายๆอย่างประกอบกันค่ะ
การตัดสินโทษเนี่ย ก็แล้วแต่กระบวนการทางยุติธรรมว่าอาจจะ โทษเท่าเดิมก็ได้นะฮะ
มากขึ้นน้อยลงหรือยกโทษให้เลยก็มีหรือเป็นบอกว่าให้กลับไปรักษาแล้วมาใหม่
ก็แล้วแต่ท่านผู้พิพากษาท่าน แล้วแต่ดุลพินิจ แล้วแต่ดุลพินิจ
เราเป็นพยานหลักฐานชิ้นหนึ่งแค่นั้นเองฮะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวให้ ตำรวจที่เคยจับเล่าให้ฟัง ว่าตอนนั้น พอจับแล้ว
เจอลักษณะของสมคิดพุ่มพวงแบบไหนบ้าง
แล้วเดี๋ยวลองเทียบกับตอนนี้ที่ออกมาเป็นข่าวนะคะ
เพราะว่านักข่าวทุกสำนักนี่ก็พยายามเก็บรายละเอียดทั้งหมด
ซึ่งอย่างที่บอกคือถ้าเราดูข่าวตอนนี้นะคะ
มันเหมือนกับรายที่หกเนี่ยเกิดต่อเนื่องกับรายที่ห้าเลย
แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยค่ะ
แม้กระทั่งรับสารภาพเลยสักครู่ค่ะ
เห็นแล้วมีรอยแผลครับแล้วก็ เริ่มใจเสียแล้ว
แต่เราไม่รู้แฟนก็บอกเราให้ย้ายไปโบกี้แรก
พอเราย้ายย้ายไปโบกี้แรกปุ๊บแฟนก็บอกว่าเนี่ย
เหมือนเราก็เลยเดินกลับไปเราจ้องหน้านะยืนจ้องหน้า
เราเห็นแล้วตรงนี้กับสายตาแล้วก็มีเครา
แล้วเขาก็ดึงหมวกปิดลง
ปิดลงเสร็จเราก็ตัดสินใจโทรหา
ผู้กำกับสพ กระนวลก่อนแล้วก็ เสร็จ
เราก็ให้คำว่าหมวกน้ำเงินใส่แมสเขียวรองเท้าแดงอะไรพวกนี้
ทำอะไรอยู่แล้วเราก็ค่อยทำเป็นเดินผ่าน
แล้วก็ถ่ายรูปมาสองสามรอบเป็นถ่ายวีดีโอค่ะเดินกลับอะไรพวกนี้
แล้วก็คอยดูว่าเขาหนีลงไหมอะไรพวกนี้ครับ

ส่งข้อมูลกับทางตำรวจทางตำรวจตลอดเวลาเลยว่า
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงไหนตรงไหนอะไรพวกนี้ครับ
แล้วก็รอชาร์จที่ ที่อำเภอปากช่อง
แล้วก็ตำรวจก็ดักดักหัวท้ายแล้วก็ชาร์จจับเลยครับ
ไม่มีแบบมองอะไรเรื่อยเปื่อยทำแบบตีเนียน
แบบไม่รู้อะไรก็มองอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วพวกนี้ครับลุกเข้าห้องน้ำนั่งกินข้าวอะไรพวกนี้ปกติเลยครับพี่

ยายไปอุ้มอยู่ไปนั่ง
ไม่มีเลยนะนิ่งมอง มองแล้วเนี้ยตอนที่ผมเดินไปเขาก็จ้องหน้าผมแล้วเขาก็ดึงหมวกลงอะไรพวกนี้เขาก็ไม่มีคุยกับใครเลยเดินมาเข้าห้องน้ำเสร็จก็เดินกลับไปนั่งคนเดียว ตอนนั้นทำไมเราถึงรู้ว่าตรงนี้คนนี้คือสมคิดพุ่มพวง แค่คิดแค่คิดว่า
น่าจะใช่รอยแผลหนึ่งสายตาสองเคราเขาจะงอกงอกบนดำ
ก็คือเหมือนเริ่มออกแล้วใช่ไหมแล้วก็ถ่ายรูปเขาบอกว่า
หมวกกับแมสอะใช่หูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยถ่ายอีกรอบหนึ่งกะ
ถ่ายเต็มตัวให้ชัดจะได้แบบเฮ้ยพี่ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า
ถ้าใช่ก็ถ้าถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรถ้าใช่จะทุกอย่างได้จบ
เพราะเราไม่อยากให้คนอื่นเป็นเหยื่อต่อไป
คุณผู้ชมคะจังหวะที่น้องที่เป็นคนชี้เป้าเนี่ยนะคะเล่าเนี่ย
ฉันก็หันมาหันมามองทั้งสองท่านทันทีก็พยักหน้าค่ะว่า
นี่แหละสมคิดใช่ไหมคะคือบุคลิกเขาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นิ่ง ใช่ครับ นิ่ง เงียบ
ตอนนั้นตอนเอาตอนจับก่อนนะคะยังข้ามกระโดดมาตอนจับได้ก่อน
แล้วตอนตอนที่ถามเขาตอนสอบเขาเขามีอาการอะไรบ้างไหมคะ?
คือสมสมคิดเนี่ยเป็นไม่ใช่คนพูดมากคือ ถามก็ตอบ
ถ้าไม่ถามก็นิ่งเฉยก็อยู่ในอาการอย่างนี้ฮะ
ไม่สะทกสถานแล้วก็ ผมคิดว่าไม่สำนึกผิดมากกว่า
เขา คือเขาเขาทราบดีว่าสิ่งที่เขาทำมันจะนำไปสู่โทษหนักขนาดไหนถูกไหมคะ

แต่ก็ เอ๊ะแต่เขาต้องเจอตำรวจเยอะมากเลยนะคะ

ที่จะต้องสอบหลายชั้นมากเลยนะคะครับ
ก็ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่สมัยผมจับเขาตั้งแต่ปีสี่แปดก็อย่างเงี้ยครับ
แล้วก็รับสารภาพเนี่ยผมผมบอกอย่างนี้นะคือ
ประเด็นรับสารภาพเนี่ย ถามว่ามีความจำเป็นในการสอบสวนหรือไม่
จริงแล้วคำรับสารภาพเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับ
ความจำเป็นคือพยานหลักฐานที่จะไประบุตัวบุคคลเนี่ยมันจำเป็นกว่า
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผู้หาบางคนรับสารภาพชั้นสอบสวนแล้วไปไปกับคำให้การเนี่ยอ้างตำรวจซ้อมต่างๆเนี่ย
แต่ประเด็นรับสารภาพก็คือ คนที่กระทำผิดเนี่ย รับแล้ว พาตำรวจไป ไปแล้วเราได้หลักฐานในการกระทำผิดเพิ่มเติมเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการสอบสวน
ไม่ใช่แค่คำรับสารภาพแล้วจะเอาไปลดโทษได้เลยไม่ใช่

แต่ท่านคิดว่าการที่เขารับสารภาพเพราะว่าเขาคิดไหมคะว่ามันมีผลทำให้เขาได้รับโทษน้อย
อันนี้เนี่ยผมผมผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าครั้งแรกเขาก็รับ แต่ที่ไม่รับ ห้าคดีเก่าเนี่ยคือที่ตรัง
ซึ่งพวกเราก็มาคุยกันว่า น่าเชื่อว่าเขาเป็นคนใต้แล้วเขาไปทำทำที่ใต้เนี่ยเขาก็ไม่รับในชั้นสอบสวนนะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไปรับในชั้นศาล
พูดถึงในชั้นศาลค่ะท่านท่านรองผู้การณพันธ์วุฒิค่ะคือ ท่านต้องขึ้นให้การในชั้นศาลด้วยใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวนะคะเรื่องที่บอกว่าสมคิดเป็นทนายให้ตัวเองนี่มันมีที่มาที่มายังไงคะ
คือในชั้นการการสืบพยานที่ศาลเนี่ยนะฮะผมก็ในวันที่ผมต้องไปขึ้นเบิกความในฐานะผู้สืบสวนจับกลุ่มนะฮะก็ไปเจอทนายความของสมคิดนะครับ
ผมก็เลยระหว่างที่ยังไม่ได้เริ่มกระบวนการผมก็ได้สอบถามส่วนตัว

พี่เป็นทนายให้กับสมคิดเหรอครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสมคิดว่าจ้างพี่ยังไงเพราะว่าเราดูแล้วสมคิดเนี่ยไม่มีเงิน
เราก็พยายามจะถามว่ามีคนช่วยเหลือเขาอะไรทำนองนี้
ก็บอกว่ายังยังไม่ได้รับเงินค่าจ้างแต่ว่าสมคิดเนี่ยบอกว่า
สัญญาว่าเดี๋ยวเขามีคอนโดมีอพาร์ทเมนต์อยู่แถวสุขุมวิท
แล้วเดี๋ยวจะชนะคดีแล้วก็จะขายให้ นะครับผมก็เลยบอกว่าพี่ถ้าสุขุมวิทเนี่ย ค่ะ
ในช่วงที่ผมดูแลเขาอยู่เนี่ยผมเอาเขาไปพักที่อพาร์ตเมนต์แถวสุขุมวิท
มันน่าจะเป็นที่เดียวกันมากกว่า แล้วใช่ไหมคะที่ที่สมคิดอ้างกับทนาย
ใช่ครับ คือที่สมัยที่ท่านดูแลพยาน อ่าครับนะครับอันนี้ก็ จะเห็นว่าจริง
คดีที่เขาฆาตกรรมเนี่ยแล้วเข้าไปคดีที่โรงแรมที่ลำปางเนี่ยเขาก็ไปเช็คอิน
ในแบบฟอร์มของโรงแรม เขาก็จะระบุว่าเขามีที่อยู่
ก็คือที่เดียวกันกับที่อพาร์ทเมนต์ที่ผมพาเขาไปพัก
เขาก็จะเขียนหนึ่งศูนย์เก้าหกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะจำจากจุดหนึ่งเพื่อมาใช้อีกจุดหนึ่ง ค่ะ จ
จริงเขาเป็นคนที่มี พื้นฐานความรู้เขาอาจจะไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ
แต่คนมันใฝ่รู้ได้นะคะคือสมคิดเนี่ยเขาเป็นคนที่ใฝ่รู้ด้านกฎหมาย
แล้วก็หาความรู้เองจนว่าความเองได้เลยเหรอคะ?
คือหลังจากที่ทนายความท่านท่านนั้นรู้ตัวท่านก็ขอแถลงสารว่าขอขออนุญาตไม่เป็นทนาย
แล้วก็ต่อมาเนี่ยคือคดีมันขึ้นหลายคดีทั้งหมดห้าทั้งหมดห้าคดีแล้วก็ขึ้นหลายศาลหลายครั้ง
ผมก็อีกครั้งหนึ่งผมก็ไปเจอทนายที่ศาลจัดให้นะครับ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีแล้วคือสมคิดบอกไม่เอาแล้วคือขอขอขอซักเอง
ขอเป็นทนายให้กับตัวเองก็อาจจะเป็นว่าทนายที่ ศาลจัดมาให้เนี่ย
อาจจะ ไม่ตรงใจสมคิดสมคิดก็เลยเป็นทนายให้ตัวเองคือการซักคู่ความเองเลย
เรียนถามแบบตรงไปตรงมาคือวิธีการว่าความให้ตัวเองนะคะ
ถือ แหมไม่อยากให้คะแนนว่าดีหรอกนะแต่ว่า คือเขาถือว่ามีความรู้และทำการบ้านมาดีป่ะคะตอนเขา ขึ้นศาล ครับก็ จริงๆเขา
อาจจะเรียนรู้จากก่อนหน้านั้นที่มีทนาย ขอแรงที่ศาลจัดให้ มาว่าความให้เขา
เขาก็อาจจะเรียนรู้ตรงนั้นว่าจะต้องพูดอย่างนี้ต้องถามอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เอางี้นะคะคือตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยพอรวบทั้งหมดว่าห้าคดีเป็นคนคนเดียวกันนะคะ
จังหวะเข้าจับอะค่ะจังหวะเข้าจับเลยเนี่ยเขามีอาการหรือเรื่องมันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
เพื่อที่เพื่อที่รู้ว่าตกลงเขา เขากลัวไหม เขาเป็นคนยังไงกันแน่ค่ะตอนจับนะคะ ครับ
คือวันที่เรานำกำลังเข้าจับที่จังหวัดชัยภูมินะฮะก็เป็นช่วงประมาณสักเจ็ดโมงกว่า
เราไปถึงบ้านแล้วบ้านก็เหมือนไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดอะไร คือเดินไปแอบดูได้ ผมก็เดินเข้าไปดู
ก็ มองเห็นแล้วแอบดูตรงหน้าต่างเห็นแล้วสมคิดนอนอยู่เพราะว่าเราเนี่ยรู้จักเข้ามาก่อนจำได้อยู่แน่นอน
เข้าทางประตูบ้านเข้าไปสมคิดก็เจอก็เขาก็อาจจะรู้สึกงงๆนิดนึงว่าผมมาได้ยังไง

ใช่ครับ อะไรเงี้ยแต่เรื่องการต่อสู้อะไรก็ไม่มี ค่ะ
แล้วก็เราก็ เขาไม่ตกใจตื่นกลัวอะไรคือเขาอาจจะจำท่าน
แปลกว่าเรามาได้ยังไงที่นี่แค่นั้น
เพราะที่นั่นเป็นที่หลบซ่อนตั้งแต่คดีแรกเลยนะครับ
มกราสี่แปด แล้วเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในช่วงฆ่าฆาตกรรมคดีแรกไปประมาณ สี่ห้า เดือน
จนถึงเดือนมิถุนายนก็เจ็ดวันศพหนึ่งเจ็ดวันศพเจ็ดวันศพ

ก็มีนิดหน่อยนะแปลกใจเหมือนมองว่าเรามาเจอเขาได้ยังไง
ค่ะเลิกแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะ
พอตกใจตื่นกลัวแล้วแบบอาการออกให้เห็นไหมคะ?
ก็มีนิดหนึ่งครับเราก็พยายามซักถามเขาในเรื่องเกี่ยวกับพวกทรัพย์สินของกลางพวกอะไรอย่างเงี้ย

แต่จริงเราก็ด้วยสภาพของบ้านเนี่ยมันก็สามารถตรวจค้นได้อยู่แล้วว่า
ว่าทรัพย์สินจะซ่อนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะผู้การค่ะขอขออีกนิดนึงเพราะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานี่
เท่าที่คุณหมอนั่งฟังกับดิฉันมานะคะที่ฉันให้คุณหมอร่ายแล้วนะคะ
ว่าตกลงสมคิดจะเข้ารักษณะไหนได้บ้างถ้าสมมติเป้าเป้ามันออกมาโดยรายละเอียดของข่าวนะคะ
ท่านคะอย่างสมคิดอย่างตำรวจเนี่ยเรียนเข้าใจว่าตำรวจเนี่ย
เป็นคนที่มองแววตาคนตลอดเวลาใช่ไหมคะเขาเป็นคนที่มีแววตาแล้วมันมันบอกไหมว่า
เขาโกหกอยู่เขากลัวเขานิ่งเขาสำนึกผิดมันบอกได้ด้วยแววตาของสมคิดไหมคะ
คือจากสัญชาติยานของผมนะฮะผมดูหน้าเนี่ยผมรู้เลยเนี่ยโจร
คือแวว ตา เนี่ยดูจากแววตาเนี่ยนะครับว่า คือแววตาเขาเนี่ยถ้าถ้านั่นคือเป็นแววตาที่กล้าแข็ง ดูจากอะไร คะ
เขาเรียกอะไรเหมือนกับ ถ้าคนไม่ไม่เนี่ยคือเหมือนกับตาดุแต่แต่สัญชาตญาณผมเนี่ยเนี่ยโจร
ยังไงคะเขาเขาสู้ ตา ไม่หรือยังไงคะ คือคือ สู้ ตาไม่ไม่ไม่ไม่ยอมหลบไม่อะไรครับ
แต่แต่เราต้องเคยเจอคนที่แบบก่อเหตุนะคะอาจจะไม่ต้องถึงอาชญากรรมแต่แบบที่แบบ
แล้วผมยังนึกแปลกใจว่าไอ้นี่ไม่ยอมไม่ยอมหลบ ซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนที่ท่านเป็นผู้การกองปราบเนี่ยท่าน
ว่าที่คนนี้มีแววตาแบบนี้คือ คือคือเขามีความซับซ้อนแบบแบบคนที่อาจจะมีอาการป่วยหรือไม่ก็ไม่ทราบนะอาจจะมีอาการไม่ไม่ปกติในความคิดสภาพจิตใจหรือท่านคิดว่าเขาเป็น คือโจร

ทีวิตกกังวลไม่ได้แสดงอาการ
ตื่นกลัวก็นิ่งเฉย

คุณผู้ชมคะทั้งหมดที่เราคุยมาช่วงนี้ช่วงหน้า
เป็นผอสรุธพันธ์นะคะที่จะบอกเราได้ว่า
บอกอะไรได้บ้างสำหรับสมคิดพุ่มพวงสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในส่วนของการที่จะบอกว่า
สมคิดพุ่มพวงป่วยหรือไม่และจะมีผลทางคดีหรือไม่เนี่ย
พอได้คำตอบระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ทีนี้
ถ้าจะศึกษาเขาจริงเพื่อเป็นประโยชน์ในกรณีต่อไป
หรือว่าป้องกันเนี่ยคืออ่านของผอนั่นแหละค่ะนะคะ
ที่บอกกลุ่มใหญ่เอาไว้ที่บอกว่าเป็นอาการทางจิตเวช
ก็คือสภาพจิตนะคะกับอีกแบบหนึ่งก็คือบุคลิก
คำถามคือว่าเราสามารถแยกคนสองกลุ่มนี้ออกยังไงคะ
หรือถ้าเราจะเทียบสมคิดพุ่มพวงเข้าไปเนี่ย
เขาใกล้เคียงณเบื้องต้นเขาใกล้เคียงกลุ่มไหนมากกว่ากันคะ คือคือ
คือจะบอกว่า เวลาคนที่มีฆาตกรรมต่อเนื่อง
หลักการก็คือถ้าเกิดเป็นคนถึงเป็นกลุ่มโรคจิต
เราก็คงเห็นนะครับมีแว่วมีหลอนมีระแวง
อย่างนี้เราคงก็ว่ากันไป ผมว่าคนใกล้ชิดเนี่ยจะรู้ ค่ะ
หรือว่าดูพฤติกรรมเขาดูแปลกอะไรอย่างนี้นะ
นี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องได้
สูงมากจากการทบทวนจากต่างประเทศ

พวกนี้กลุ่มพวกนี้จะมีแรงขับดัน
นะครับทำให้เขาเนี่ยต้องทำการฆาตกรรมต่อเนื่องเนี่ย
หนึ่งก็คือพวกของโรคป่วยก็ว่าไป
สองก็คือเขารู้สึกว่าเขากำลังทำเพื่อสังคม
ทำกำจัดคนไม่ดีเพื่อสังคม

พวกคนเล่ร่อนเนี่ยพวกจะโดนเป็นซีรีส์ซีรีส์ไป

แล้วก็กลุ่มอีกอันหนึ่งทำเพื่อความความต้องการของตัวเองเช่น กลุ่มที่ทำเพื่อตอนมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ฆ่าตอนนั้น
สองก็คือบางกลุ่มคนเนี่ยเห็นคนทรมานตอนจะตายเนี่ยแล้วมีความสุข ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ฆาตกรรมต่อเนื่อง
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ฆ่าเพราะต้องการทรัพย์สิน นะครับพวกนี้ก็จะเป็นแรงขับดันของกลุ่มพวกไซโคแพทที่ทำการฆาตกรรมต่อเนื่อง
อันนี้ถ้าสมมติเราสมมติเนี้ยลองเลือกนะคะ ถ้าเลือกพูดถึงกลุ่มหลังคือบุคลิกภาพผิดปกติที่ว่านี้เนี่ยนะคะ รักษาหายไหมคะ?
รักษาไม่ค่อยหายครับ เพราะมันเป็นกลุ่มของบุคลิกภาพ ซึ่งฟอร์มเป็นตัวตนของเรา เอ๊ะ
ซึ่งบุคลิกภาพผิดปกตินี่คือเรียกเป็นโรคป่ะคะ
คือมันเป็นโรคแต่ว่ามันคือถ้าเกิดตามตามความหมายอะโรคที่เราบอกคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่โรคที่แบบเป็นโรคจิตโรคประสาทหรือว่าโรคซึมเศร้า
มันจะเป็นเป็นกลุ่มโรคใช้คำว่างี้ดีกว่ากลุ่มโรคบุคลิกภาพผิดปกติค่ะ
คือคือเอาอย่างนี้นะคะที่ฉันไม่ได้สรุปว่าสมคิดพุ่มพวงเป็นหนึ่งใดนะคะคุณผู้ชม
แต่ถ้าสมมุติลองลองทำให้ภาพชัดเจนขึ้นอย่างวิธีการไม่ว่าจะเป็นวิธีการลงมือ
หรือวิธีการแสดงออกเมื่อโดนจับโดนสอบหรือวิธีการที่ โดนซ้ำแบบนี้
แล้วคือถ้าถ้าฟังจากทั้งสองท่านคือเขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนกไม่ได้หวาดกลัว
ก็จริงต้องมาตรวจแต่ว่าถ้าเกิดเขาถามตอบตรงอะไรตรงนะฮะก็ถือว่า

ทีนี้ผมจะอธิบายเข้าใจว่า
คนที่เป็นลักษณะของไซโคแพทเนี่ย

แล้วก็จริงคือในต่างประเทศบางประเทศเนี่ย

เกิดจากมีรายงานว่าส่วนใหญ่เกิดจากครอบครัว

เราพวกนี้จะเริ่มจากการที่มีเหตุการณ์เล็กๆก่อนตั้งแต่เด็ก
อย่างเช่นเริ่มขโมยของเริ่มโกหก
แล้วพอโตขึ้นมันจะเป็นลักทรัพย์ปล้นทรัพย์

ซึ่งตรงจุดนี้สำคัญตรงที่ว่า
ถ้าเขาดีครอบครัวที่ดูแลดี
ไม่มีการทำร้ายร่างกายจิตใจหรือทางเพศเขาตั้งแต่เด็กเนี่ย
เราก็จะมีคนเตือน อันนี้คือสำคัญ
เพราะเด็กไม่รู้นะฮะเด็กไม่รู้ว่าการแกล้งแมวเป็นสิ่งไม่ดี

แต่ถ้าเกิดเราไปบอกไม่ดีนะเขาก็จะรู้

เพราะฉะนั้นไอ้ไซโคแพทเนี่ยก็คือเขาได้มาตั้งแต่เด็กจนถึงโต
แล้วก็ที่บอกว่าไซโคแพทส่วนใหญ่เนี่ย
มันจะไม่มีการแสดงออกทางสีหน้าอารมณ์เนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้ถูกฟอร์ม
คือเรื่องของความรู้สึกถูกผิด
ผิดชอบชั่วดีหรือการเข้าอกเข้าใจคนอื่น

คือเราไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจว่าคนนี้คิดอย่างไร

เขาก็ทำสิ่งที่เขาคิดว่าถูก
เพราะงั้นบางทีกลุ่มพวกนี้โดนจับปุ๊บฆ่าคนตายอ้าวก็ฆ่าฆ่าแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดของเขาอย่างเงี้ยแต่แต่ต่อปากเนี่ยพวกนี้ ไอ คิว ส่วนใหญ่นะฮะจะไม่ต่ำนะครับจะปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะตอบถามตอบ

ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ถูกมันคืออะไร
เขาก็จะทำแบบโอเคฆ่าคนใช่ไหม

นี่คือพฤติกรรมลักษณะของคนกลุ่มนี้
คุณผู้ชมคะที่ที่ถามพอ.
คือดิฉันไม่ได้จะสรุปหรือว่าพยายามจะบอกว่าเขาเป็นนะคะคือเรา
เราพูดถึงกลุ่มนี้ ว่าเขาเป็นแบบนี้

แล้วถ้าสมมุติเป็นแบบนี้ต่อให้ไม่ใช่สมคิดพุ่มพวง
แต่ว่าเรามีคนที่มีลักษณะแบบนี้ในสังคมเรา
ในฐานะคนร่วมกันเราต้องทำยังไงบ้างคะ
คือจริงคือถ้าเกิดเรื่องป้องกันนะก็คงต้องดูตั้งแต่เรื่องของวัยเด็ก
คือไม่ทิ้งใคร ไม่ทิ้งใครนะครับก็ ถ้ามีเด็กเนี่ยอย่างน้อยก็ญาติพี่น้องหรือว่ารัฐบาลหรือว่าต้องไปดู
คุณครูจะต้องดู เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีเด็กแกล้งกันในห้อง
พวกนี้มันจะเพิ่มระดับความแกล้งขึ้นเรื่อยซึ่งอย่างที่วันนี้มันก็มีข่าวมา
เราก็ไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาแกล้งขั้นที่หนึ่งเนี่ยเริ่มแหย่กันเล็กน้อย
เราก็ต้องบอกเอ้ยมันมันไม่ถูกละอ่าก็ต้องเตือนในตอนนั้นเด็กฟังนะครับในเด็กเนี่ยจะฟังพวกเรานี่เพราะคุณครู
เด็กฟังมาก นะเราก็ทำตั้งแต่ต้นเด็กเขารู้เขาไม่หนึ่งละเขาสองสามสี่ก็ไม่ต่ำอันนี้คือสำคัญอืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดโตมาเนี่ย จากการ ทบทวนลองดูเนี่ยนะฮะเมืองนอกเนี่ยเขาใช้ว่าเขาทำกลุ่มบำบัดจิตบำบัด
ซึ่งไม่ค่อยได้ผลนะเพราะมันฟอร์มเป็นบุคลิกไปแล้ว เขาจะใช้วิธีการที่เขาเรียกว่าเป็นการจัดการ ค่ะ
หรือว่าจะไปไหนคุณต้องลงทะเบียนนะ
หรือออกไปได้เป็นช่วงอะไรอย่างนี้ก็คือต่างประเทศก็ใช้วิธีการจัดการ
ในคนกลุ่มนี้เพราะว่าเขาจะเป็นโซเชียลเป็นความปลอดภัยของสังคมอย่างหนึ่ง
ที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะมันคุณผู้ชมค่ะคือจะไม่สามารถคุยว่าอ๋อ
เราต้องรับผิดชอบเฉพาะการทำสำนวนของตำรวจให้แน่นหนาเท่านั้นนะ
หรืออายการต้องดูให้แน่นหนาหรือผู้พิพากษาต้องตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้
คือบอกไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะเอาเอาตรงนะคะคือมันเป็นความรับผิดชอบของสังคมร่วมกันด้วยซ้ำไปนะคะ
แต่เราไม่ได้บอกว่าเราจะปกป้องเขาในสิ่งที่เขาทำผิดนะคะผิดก็ว่าไปตามผิด
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะสุดท้ายคุณผู้ชมจะต้องรอดูว่า
จะเกิดอะไรขึ้นกับสมคิดพุ่มพวงเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันนอกรอบ
คือรอบนี้อาจจะทำให้เห็นได้ว่าวิธีลงโทษหรือปฏิบัติต่อคนที่กระทำผิด
แบบนี้ซ้ำเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนกันแน่อันนี้ขอเป็นคำถามแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าสุดท้ายจะจบแบบไหน
แต่ว่าเบื้องต้น ผู้ที่เคยเห็นสบตาดูแลแม้กระทั่งสอบปากคำ
ได้อธิบายแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อน
คำถามคือทำไมถัดมาสิบกว่าปีนี้เขาเหมือนเดิมเลย
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะขอบคุณค่ะ

สักครู่ในรายละเอียดค่ะไทยรัฐนิวส์โชว์รออยู่นะคะ
คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิวันนี้สวัสดีค่ะ